ดื่มเหล้าเข้าไปแล้วก็เล่นรัสเซียลูเล็ต ปั้งปั้งจริงครับ
ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมนะครับแล้วก็แพทย์ก็ผ้าคลุมเรียบร้อยแล้ว
นะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ในโรงงานน้ำแข็งแห่งหนึ่งริมถนนสายตะก้งดอนตูมตะบนบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐมครับ
ที่เกิดเหตุเป็นหลังโรงน้ำแข็งนะพบศพนายชัยอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวเมียนมา
คนงานร้านขายยางรถยนต์นะครับอยู่ในสภาพนอนหงาย
เสียชีวิตจมกองเลือดมีร่องรอยบาดแผลที่ขมับขวา
ข้างตัวเนี่ยเจอปืนลูกโม่จุดสามแปดตกอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็ซองหนังของปืนใกล้กันพบขวดเบียร์วางอยู่หลายขวดเลย
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุในชัยเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากับพวกหกคนได้อยู่ในโรงน้ำแข็ง
เมาเมาปั๊บใจใหญ่หยิบปืนลูกโม่ออกมาให้เพื่อนดูบอก
นี่จะทำให้ดูนะรัสเซียลูเล็ตเขาเล่นยังไงจะเล่นให้ดู
ลั่นไกลสองครั้งครับครั้งแรก รอดนะครับ
นกสับไปไม่โดนกระสุนนะฮะแต่ครั้งที่สอง นกสับไปโดนกระสุนฮะ
นะครับ กระสุนพุ่งเข้าขมับในชัยล้มลงเสียชีวิตไปเลยฮะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบปืนของนายชัยพบว่าบรรจุกระสุนสองนัด
อยู่ช่องตรงข้ามกันไอ้นกที่สับกระสุนเนี่ยสับไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้น
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจเขม่าวดินปืน
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไว้เป็นหลักฐาน ในแคนเป็นลูกชายของนายชัย
เล่าบอกว่าเย็นเมื่อวานพ่อ นัดเพื่อน ดื่มกัน นะ วันหยุด ตอนที่พ่อออกจากบ้าน ไปออกไปตั้งแต่กี่โมง
เกือบเที่ยงคืนอยู่แล้วแม่โทรมาบอกว่ารีบไปดูพ่อที่โรงน้ำแข็งหน่อย
นะครับไปถึงก็อ้าวพ่อนิ่งไปแล้วนะครับแล้วก็อยู่แค่คนเดียว
มีบาดแผลถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดปั๊มหัวใจนะครับก็ไม่ขึ้น
จับชีพจรดูอ้าวพ่อเสียชีวิตซะแล้วครับเพื่อนร่วมวงดื่มเหล้าของพ่อ
นะครับพ่อเขาชอบเอาปืนมาโชว์ในวงเล่า
ก่อนหน้านี้พ่อเคยเล่าว่าสมัยวัยรุ่นชอบเล่นปืนนี่แหละครับ
ทำแบบนี้แหละนะฮะก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เชื่อว่าเป็นการเล่นแล้วก็เกิดความผิดพลาดครับ
ผมว่านะ เพราะว่าเขาก็ชอบเล่าให้ผมฟังว่า
แบบนี้แหละลูกโม่ก็เอา นัดหนึ่งใส่เข้าไป
แล้วก็หมุนแล้วก็เสี่ยงดวงกันว่าใครจะโดด
แต่ส่วนใหญ่เขาเล่นคนเดียวแหละเขาเล่นโชว์คนอื่นมากกว่า
ครอบครัวก็นำศพผู้ตายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพะเนียงแตก